น้ำพริกแม่เฉลาที่จังหวัดกำแพงเพชรขายดิบขายดีก็บอกว่าสร้างรายได้หลักล้านต่อเดือน
ขายน้ำพริกเดือนละเป็นล้าน มันธรรมดาที่ไหน ทำเป็นเล่นคุณชิสา
ว่าเลยว่าเลยจะเล่าให้ฟังอย่างนี้คุณผู้ชมพาไปที่บ้านเลขที่ห้าสิบห้า
หมู่สิบบ้านด่านใหญ่ตำบลวังหามแหอำเภอขานุวรลักษบุรีจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
ที่แห่งนี้ค่ะเขาปรับประยุกต์ทำเป็นสถานที่ผลิตน้ำพริกชื่อแบรนด์น้ำพริกแม่เฉลา
ค่ะ จำหน่ายผ่านทางช่องทางออนไลน์นะส่วนพนักงานเจ้าหน้าที่บุคลากรก็เป็นคนในครอบครัวญาติพี่น้องหรือเพื่อนบ้านรวมๆกันยี่สิบคนมานั่งทำด้วยกัน

ใช่เอาไปถามคุณเฉลาใจแสนอายุ หกสิบสอง ปี พูดถึงสูตรน้ำพริกเนี่ยบอกว่าได้มาจากรุ่นตายายค่ะ
ทำส่งให้ลูกชายไปทานที่ทำงานในกรุงเทพเป็นการลดค่าใช้จ่ายเรื่องอาหารการกิน
พอเพื่อนลูกชายที่โรงงานทานแล้วอร่อยติดใจ

ขอซื้อหน่อยได้ไหมได้ก็เลยทำมาเรื่อยกลายเป็นอาชีพเสริมตัดสินใจอย่างนี้เอางี้ด้วยกัน
มันขายดีขนาดนี้อร่อยขนาดนี้ทำจริงจังเลยแล้วขายผ่านช่องทางออนไลน์
ยอดขายต่อเดือนเกินล้านบาทแล้วคุณ

ดูเวอร์วังนะเวลาเล่าแต่ว่ามันเป็นเรื่องจริง
น้ำพริกผัดกากหมูน้ำพริกผัดกุ้งน้ำพริกกากหมูน้ำพริกหมูกระจก
น้ำพริกนรกปลาย่างน้ำพริกผัดปลาสลิดน้ำพริกตาแดงน้ำพริกตาแดง แมงดา

มากมายแล้วแต่คุณผู้ชมชอบส่วนวัตถุดิบหลักที่ใช้จะเป็นหอมแดงค่ะ
ก็เอาไปล้างทำความสะอาดใช้เครื่องช่วยปลอกหั่นเป็นชิ้นเล็กเอาไปผัดให้แห้งนะ
รวมถึงกระเทียมเนี่ยก็เอามาเจียวแล้วก็นำมาปรุงรสกับเครื่องเทศต่างๆนะ
ไม่ว่าจะเป็นกุ้งแห้งปลาย่างปลาสลิดนะคะต่างมากมาย
ออกมาเสร็จสับจัดเสิร์ฟแบบนี้น่ากินมาก
ราคาขายพร้อมส่งอยู่ที่ปริมาณตามที่คุณผู้ชมเลือกนะ
เริ่มต้น สองร้อยห้าสิบ บาทไปจนถึง เก้าร้อย บาท รวมค่าจัดส่งแล้วค่ะ
ใครสนใจข้อมูลเพิ่มเติมอยากสั่งซื้ออยากสอบถาม

หรือเบอร์โทรก็มีนะโทรหาได้โดยตรงเลยจ้า
โดนแน่เนี่ยวันนี้สั่งแน่ นะ
ต้องบอกนะจริงว่าน้ำพวกน้ำพริกอะไรเหล่านี้เนี่ยโอ้โห

ไม่มีอะไรกินก็คลุกข้าวสบายเลยนะ
ถ้าไม่ได้ซื้อในออนไลน์ไปซื้อในตลาดได้ไหม
ต้องไปดู ต้องไปดูว่ามีไหม เออ